บึงกาลนะคะจะพาไปชมความงดงามของน้ำตกถ้ำพระ
ที่นั่นจะสวยงามแค่ไหนรีบไปเลย
อ่าอยากไปอยากไป สวยมาก
สวยเนอะอยากไปก็รีบไปเลยค่ะน้ำตกถ้ำพระ
อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวบ้านถ้ำพระ
ตำบลโศกก่ามอำเภอเซกาจังหวัดบึง
การ นักท่องเที่ยวไปกันเยอะทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยไปกันเลยทีเดียว
ไฮไลท์ที่นี่คุณผู้ชมอยู่ที่สไลเดอร์หินค่ะ

เออเห็นไหมตรงเป็นร่องน้ำไหลลงไป

นักท่องเที่ยวก็ลงไปเล่นน้ำกันสนุกสนานถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ
การจะเข้าไปได้ต้องนั่งเรือเหล็กขนาดใหญ่เข้าไปที่น้ำตกถ้ำพระ
บรรยากาศเนี่ยจะเหมือนเราได้ล่องเรือในอเมซอน
อันนี้เหมือนแบบสไลเดอร์แบบสูงเลยอะ จริง

ถูกต้องของจริงเพราะนี่คือสไลเดอร์พี่น้อง

สนุกสนานมวล แล้วมันไม่ใช่สไลเดอร์ธรรมดาเพราะมันเป็นสไลเดอร์ยาว ต้องการแค่นี้
ยาวยาว หรือว่ายาว เอามันยาวมาก
ต้องการแค่นี้แหละ สบายใจแล้ว

สนานจริงค่ะถ้าใครอยากจะไปเล่นสไลเดอร์แบบนี้นะพี่น้องนะ
จะต้องล่องเรือเหล็กขนาดใหญ่เข้าไป
บรรยากาศจะเหมือนเราแบบได้ล่องเข้าไปในป่าอเมซอนนะ
แล้วดูเขาคิดค่าบริการเด็กสามสิบผู้ใหญ่ห้า
ถูกต้องค่ะใช้เวลาล่องเรือไปประมาณสิบนาทีนะคะ
ถึงทางเข้าน้ำตกแล้วเรือก็จะวิ่งวนรับผู้โดยสารตลอดทั้งวัน

ส่วนข้อห้ามในการเที่ยวชมเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวคือหนึ่ง
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดแล้วก็ห้ามเอาเข้าไปด้วย
สองห้ามทิ้งขยะสามห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาสนะคะ
รวมถึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
อาจจะมีฝนตกลงมาขณะที่เที่ยวน้ำตก
ฉะนั้นไม่ควรที่จะพกสิ่งของที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย
ของมีค่าราคาแพงก็ต้องงดเอาไว้ก่อน
ส่วนใครพกกล้องมือถือไปเนี่ยนะก็ต้องมีถุงกันน้ำไว้ด้วย

น้ำตกถ้ำพระอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลจ้ะพี่น้อง

แต่น้ำตกหลายที่บางทีก็ไม่กล้าลงไปเล่น
น้ำเอาไว้ให้ไปเล่นน้ำโดยแท้จริง
มุมนี้มันคงสนุกมากเลยเนาะไหลลงมา

คนจะเล่นอีกรอบมันเหนื่อยมาก
เออ ลองดู

ดูใครชอบท่องเที่ยวสายผจญภัยแบบนี้น่าจะเหมาะเลยนะคะ